มาดูเรื่องราวของพลเมืองดีกันหน่อย

คุณผู้ชมปกติรถชนกันเนี่ย
เราเคยได้ยินแต่ว่าคนไปชนเขาเนี่ยแล้วหนีใช่ไหม

พลเมืองดีค่ะเข้าไปประสบเหตุ
เขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมรถคันนี้หนี
ก็เลยคิดว่าคันนี้เป็นคนก่อเหตุไปชนแล้วหนี
ไล่ตามไปค่ะไล่ตามไปจนกระทั่งทันกันนะคะ
รถกระจกเดี๋ยวนี้คุยกันให้รู้เรื่องก่อน

คุณผู้ชมต้องฟังเรื่องนี้ให้ดีนะฮะ
มันมีจุดพลิกมุมอยู่ด้วย
ค่ะต้องตั้งใจฟังคลิปนี้มีคำตอบเชิญค่ะ

ผมเห็นพี่อยู่พี่ชนแล้วพี่ขับหนี
ใช่เขาชนผมแต่ผมหนี

โอเคพี่ผมก็ไม่รู้จะถามต่อยังไงแล้วพี่
สรุปว่าพี่หนีเมียมาใช่ไหม

รถคันสีดำคันนี้เขาไปประสบเหตุ

ทีนี้คนที่ถ่ายคลิปเป็นมอเตอร์ไซค

คิดว่ารถคันนี้ไปชนคนอื่นแล้วก็หนี

ใช่ค่ะไล่มาแบบนี้สิบกิโลจนทันกันนะคะ
แล้วคนขับรถสีดำคันนี้รถกระจกก็บอกว่า
คันที่ชนกันประสบเหตุชนกันเมื่อสักครู่

ผมพาเมียน้อยเขาพูดเองนะคะ

ผมพาเมียน้อยมาเมียหลวงขับไล่ตาม
ขับมาชนรถผมผมก็ต้องหนีสิ

แล้วสุดท้ายคนที่ถ่ายคลิปเขาบอกโอเคพี่โอเคพี่ โอเคพี่
แล้วคนในรถก็ถามเข้าใจยังอะ
เข้าใจแล้วพี่มันเป็นเรื่องของพี่พาเมียน้อยมา
ที่หนีเมียหลวงอยู่ใช่ไหมโอเคโอเค
เรื่องนี้ถูกนำมาโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะ
คนก็เข้าไปคอมเมนต์บางคนก็ขำ
แต่ก็บอกเออเรื่องผัวเมียเนอะ
ทีนี้คุณผู้ชมแต่ว่าอีกมุมหนึ่งนะ
พลเมืองดีคนนี้เขาบอกกับทีมข่าวกับเราบอกว่า
ตอนชนกันเนี่ยผมถ่ายคลิปไม่ทันพี่
แต่ที่ผมเอาคลิปนี้มาเผยแพร่แล้วก็โพสต์ไว้แบบนี้เนี่ย
เผื่อว่าหากเรื่องดังกล่าวหมายถึงว่ากรณีที่ผู้ชาย
คนขับรถสีดำคนนี้กล่าวอ้างว่าที่ต้องหนีเนี่ย
เพราะผมเป็นคนถูกเมียหลวงชนแล้วผมพาเมียน้อยมาต้องหนี
อะไรแบบนี้ถ้าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องจริง
แต่เป็นการชนแล้วหนีจริงเนี่ยก็จะได้ใช้คลิปนี้เป็นหลักฐาน

นี่คือสิ่งที่เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ